ยิงขึ้นฟ้าให้มันแบบตะการตา ไม่ได้ยิงปืน ไม่ได้นะ จะยิงอะไร
ไม่ได้ยิงปืน แต่ว่ายิงพลุ ยิงอะไร
ให้มันแบบปุ้งปั้งยิ่งใหญ่อลังการไปเลย
เหมือนกับงานนี้ที่จะพาไปดูนะครับที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่ายิงพลุดอกไม้ไฟกว่า
ชุดอะ ยิงอะไรเยอะขนาดนั้นเอาไปดูกันหน่อยฮะ
นี่คือรัวเหมือน รัว ปืน ช้างวิ่งหนีเข้าป่าหมดแล้ว เอามีเสียงช้างด้วย
เป็นงานดีน้องใบตองและคุณนิวนาวครับนี่ครับงานดีและกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดอ่างทองครับโอ้โหยิ่งใหญ่ตระกาตาอย่างที่เห็นนะครับ
เขาจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมหัตกรรมประเพณีและของดีเมืองอ่างทอง
แล้วยังเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาติจังหวัดอ่างทองอีกด้วยนะครับ
นี่ก็จะมีนางรำแบบนี้นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ครับมาเปิดงานตีกลองตีคล้องแบบนี้
ปึ้งโอ้โห ควันขโมงชงเฉงเลยทีเดียว ใหญ่มากเลยคุณดูสิ
ถูกต้องครับอย่างที่บอกฮะเขามีการจุดพลุจำนวนเก้าร้อยนัดเนี่ย
อย่างที่บอกมันยิ่งใหญ่ตะกาตาอย่างกับโอ้
แต่จริงอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่แน่ใจว่าเสียงพลุหรือเปล่า จริงเหรอคุณ
โหรัวเป็นปืนอาก้าเอ็มสิบหกตัวนี่พลุนหมดแล้วมั้ง
นี่ครับคุณผู้ชมเขายิงพลุกันเยอะขนาดนี้
คิดดูแล้วกันว่าควันมันจะขมงโฉงเฉงขนาดไหน
ทั้งเมืองเนี่ยนะมีแต่ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนด้วยนะ
คุก็จะมีหลายแบบหลายลายเนอะ
ชอบดูนะว่าบางทีมันออกมาเป็นแฉกเป็นดวงเป็นดาวอะไรอย่างนี้

หลากสีเลยนะแล้วก็เป็นดอกเบญจมาศบ้างก็มีเป็นพลุต้นปลาเป็นพลุมงกุฎสีทอง
พลุแฟนซีก็มียิงกันทั้งคืนนะครับไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดี
คุณดูสิก็มีความแตกต่างกันออกไป เนอะสวยงาม ใช่ใช่ใช่งานนี้ยิ่งใหญ่อย่างที่บอกจริงๆแล้วครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ไม่ได้มีแค่พลุ
ของกิน พาไปกินนี่ครับ โอ้ชอบเลยอันนี้ ว้ายกินปากกาเหรอคะ ไม่ใช่ปากกาไปกิน
เขาบอกว่าพอได้ลองทานดูแล้วเนี่ยครับเหลือแต่กระดูก
ทานกันหมดตัวเลยเหรอคุณตัวใหญ่อยู่นะ

แล้วเอามาเสียบไม้ปิ้งย่างอย่างนี้ก็ขายดีนะครับ
ไปถามเจ้าของเขาดีกว่าก็คือนางชวีวันมีศรีเจ้าของฟาร์มจราเข้
ตอบรับดีมากเลยนะครับเพราะว่าทางร้านเขาขายในรา

ไม่แพงครับส่วนไอ้ที่ปิ้งย่างเป็นไม้อย่างนี้เห็นไหม

ไม่ได้มาเป็นแบบเนื้อบางนะครับ
เป็นท่อนเบอร์เริ่มเทิมเลย
ไม้เลยราคาเท่าหมูปิ้งอะไรแบบนี้เนาะ
ใครที่อยากไปลองสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ไปช็อปไปชิมของอร่อยนะครับ
ไปกันเลยงานของดีเมืองอ่างทองและกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับเขาจัดกันที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดอ่างทอง
ยาวครับงานนี้จัดไปจนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์นะผม
มีการแสดงบนเวทีมีลิกงลิเกแสนรักด้วยนะคะ
มีรำวงย้อนยุคกันด้วยเมื่อสักครู่นี้ใส่เสื้อลายดอก อืม ติ๊งหน่องเน้งหน่องเน้งหน่องเน้งหน่อง
วันนี้ไม่ร้อง เพราะว่าไม่ได้เตรียมมาไม่ต้องเอาเพลงขึ้นมานะวันนี้ไม่ได้เตรียมมา
ก็จะนึก คิดว่าเราจะสามารถนึกได้ ขอดนตรีอีกทีคุณชนะ อ๋อแล้ว เดี๋ยวก็ร้องผิดร้องถูกคุณผู้ชมก็เอาไปแซวอีก
ไปดูเลยอะพวกงานของดีงานกาชาติแบบนี้นะ
เขาจะมีศิลปะการแสดงอะไรที่เป็นพื้นเมืองของเขาด้วยนะคะคุณผู้ชม